ที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะคะ เป็นบรรยากาศสดๆที่
ประตูห้า วัดพระธรรมกายค่ะ
ซึ่งจะเห็นได้ว่านะคะมีศิษยานุศิษย์
ของวัดพระธรรมกายเดินทาง
มาเป็นจำนวนมากนะคะหลังจาก
ที่ทราบข่าวว่าทางศาลได้อนุมัติหมายค้น
วัดพระธรรมกายเพื่อเข้าจับกุมตัว
พระธรรมชโยในคดี
ร่วมกันฟอกเงินและรับของโจรนะคะ
สำหรับศิษยานุศิษย์ที่จะเข้าไป
ปฏิบัติธรรมหรือว่าพักค้างที่
วัดพระธรรมกายได้นั้นนะคะ จะต้อง
มีบัตรประจำตัวค่ะ ซึ่งบัตรประจำตัว
นะคะก็จะแบ่งเป็นสองแบบค่ะนั่นก็คือ
บัตรประจำตัวสีฟ้านะคะ ซึ่งบัตรประจำตัวสีฟ้านั้น

ศิษยานุศิษย์ที่เดินทางมาปฏิบัติธรรมนะคะ
แต่ถ้าเป็นบัตรประจำตัวสีส้ม
ขาวจะเป็นบัตรที่มาพัก
ค้างคืนค่ะ ซึ่งก็จะมีศิษยานุศิษย์
มาทั้งสองแบบนะคะ บางคนก็มาปฏิบัติธรรม
บางส่วนก็มาพักค้างคืนก็จะมี
กระเป๋าอุปกรณ์ส่วนตัวนะคะ ของใช้ส่วนตัว
เพื่อพักค้างคืนโดยไม่ระบุ
เวลานะคะก็จะต้องมาผ่านตรงนี้นะคะ
ส่วนประชาชนที่มาครั้งแรกค่ะก็จะต้องมาลงทะเบียนนะคะ
มาลงทะเบียนบริเวณนี้แหละค่ะที่เห็นอยู่นี้คือ

ต้องมีทางผู้ที่เคยมา
ร่วมกิจกรรมกับทางวัดพระธรรมกายหรือว่า
เคยมาปฏิบัติธรรมแล้วเป็นผู้รับรองด้วยนะคะ จึงจะสามารถ
เข้าไปได้ ซึ่งก็เป็นในหนึ่งในมาตรการ
คัดกรองตรวจเข้มของทางเจ้าหน้าที่วัดพระธรรมกายนะคะ
ส่วนบริเวณในเต็นท์ที่เห็นอยู่ในขณะนี้
ก็จะมีศิษยานุศิษย์นะคะนั่งสวดมนต์อยู่
ซึ่งจุดนี้นะคะทางวัดพระธรรมกายเอง

จัดสถานที่นั่นก็คือมีการกางเต็นท์
รวมไปถึงประดิษฐานพระพุทธรูปนะคะ
ด้านในเพื่อใช้เป็นสถานที่ในการสวดมนต์
และปฏิบัติธรรมเพิ่มเติมจากบริเวณด้านใน

ซึ่งบริเวณประตูห้านี้ถือเป็นอีกเป็นด่านสำคัญนะคะ

เนื่องจากว่ามีการระบุนะคะว่า

พักอยู่บริเวณหอดาวดึงส์ด้านในนั่นเองค่ะ
แต่ก็ไม่ยังไม่มีการยืนยันที่ชัดเจนนะคะว่า
พระธรรมชโยเองยังอยู่บริเวณด้านในหรือไม่
และจะสังเกตเห็นนะคะว่า
ศิษยานุศิษย์ทุกคนที่เดินทางมาค่ะ

รวมไปถึงใส่หน้ากากอนามัย
ซึ่งจากการสอบถามศิษยานุศิษย์ก็ให้เหตุผลนะคะว่า
การใส่หมวกแล้วก็ใส่หน้ากากอนามัย

รวมไปถึงเชื้อโรคที่อาจจะติดต่อกันได้
เนื่องจากว่ามีคนเดินทางมาเป็นจำนวนมากนะคะ
ทั้งนี้นะคะในส่วนของเจ้าหน้าที่ของวัดพระธรรมกายเอง
จะอนุญาตให้สื่อมวลชนบันทึกภาพ
เฉพาะจุดนะคะ บางจุดหากมีการยกกล้องขึ้นมาถ่าย

และจะให้สื่ออยู่บริเวณจุดนี้เท่านั้นนะคะ

ไม่อนุญาตให้สื่อล้ำเข้าไป
นอกเหนือจากรั้วกั้นที่กำหนดไว้นะคะ
นอกจากนี้ยังไม่อนุญาตให้ศิษยานุศิษย์ทุกคน
ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
โดยจะให้ทางเจ้าหน้าที่ของ
วัดที่มีหน้าที่ประสานงาน
หรือให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนให้เท่านั้นนะคะ
ขณะเดียวกันบริเวณถนน
ด้านหน้าประตูห้าของวัดพระธรรมกายนะคะ

การจราจรบางช่วงบางส่วนจะอนุญาตให้

หรือว่าเป็นรถของสื่อมวลชนผ่านได้เท่านั้นนะ
และในเวลา เก้านาฬิกานะคะ สื่อมวลชนทุกคนนะคะที่เดิน
ในการเป็นสื่อจึงจะสามารถปฏิบัติหน้าที่และก็เข้าพื้นที่ได้ค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะยังไม่มีความชัดเจนจากทางตำรวจและก็ทาง
ดี เอส ไอ ค่ะในการเข้าตรวจค้นวัดพระธรรมกายนะคะ
ว่าจะเข้ามาในวันไหนและปฏิบัติภารกิจวันใด
เนื่องจากว่ากรอบระยะเวลาที่ศาลอนุมัติหมายค้นนั้นคือตั้งแต่วันนี้คือวันที่ สิบสาม ธันวาคมไปจนถึงวันที่ สิบหก ธันวาคมนะคะ
จะเห็นนะคะว่าจุดนี้ซึ่งเป็นจุดที่ศิษยานุศิษย์นั่งสวดมนต์กันอยู่มีการนำผ้าใบสีเขียวนะคะ
มาคลุมไว้เพื่อไม่ให้เห็น บรรยากาศด้านในนะคะ
นี่คือศิษยานุศิษย์บางส่วนนะคะที่อยู่ด้านหน้า
ขณะที่ด้านในประตูห้าซึ่งเป็นที่ตั้งของหอฉันคุณยาย
ก็เปิดให้ประชาชนเข้าไปเช่นกันนะคะ
ประชาชนบางส่วนก็จะเข้าไปข้างในได้เหมือนกัน
แต่บางส่วนก็จะปักหลักอยู่บริเวณที่เห็นอยู่นี่แหละค่ะ
นี่แหละค่ะก็จะเห็นนะคะ ผู้ที่เลื่อมใสศรัทธา
เป็นลูกศิษย์ลูกหาของวัดพระธรรมกายเดินทางมาเรื่อยๆค่ะ
บางคนก็จะมีกระเป๋าเสื้อผ้าอุปกรณ์ของใช้ส่วนตัวเดินทางมาด้วย
นั่นก็ แสดงให้เห็นว่าบางส่วนเนี่ยเดินทางมาพักค้างคืนนะคะ
หลบทางให้พระด้วยครับหลบทางให้พระด้วยหลบทางให้พระด้วย
คนที่จะเข้าไปต้องผ่านจุดคัดกรองตรงจุดนี้นะคะ ต้องลงทะเบียน ภายในบัตรจะต้องระบุชื่อนามสกุลรวมถึงจังหวัด และต้องมีลายเซ็นของผู้ที่ให้การรับรองในการออกบัตรด้วยนะคะ
นอกจากนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่ของทางวัดคอยอำนวยความสะดวกให้กับศิษยานุศิษย์ทุกคนที่เดินทางมาแล้วก็ให้คำแนะนำต่างๆในการเข้าไปด้านในด้วยค่ะ
ขณะที่ในส่วนของ โฆษกวัดพระธรรมกายเอง หรือว่าในส่วนของเจ้าหน้าที่ที่มีหน้าที่ให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนนะคะ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆณเวลานี้เลยนะคะ
ขณะเดียวกันค่ะที่เห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือบริเวณประตูหกนะคะ
ฝั่งตรงข้ามกับประตูห้า จะเห็นได้ว่ามีการจัดเตรียมเก้าอี้นะคะ
ซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นการรองรับ ให้กับศิษยานุศิษย์ที่จะเดินทาง

โทรโทรโทร
ใช่ไหม
เมื่อเวลาอันดับสุดท้ายมันกลายเป็นอันดับสุดท้าย
ถือบัตรไหมครับโชว์เลยครับโชว์
เอาออกมาโชว์ข้างนอกเลย
เดี๋ยวเราไปเอาหมวกพี่พี่
ก็มองอยู่ ก็หา
ซึ่งก็ต้องติดตามสถานการณ์ต่อไป
นะคะว่าวันนี้ในส่วนของทาง ดี เอส ไอ จะนำหมาย
ค้นของศาลเดินทางมาที่วัดพระธรรมกาย
หรือไม่นะคะแต่เมื่อวานนี้ในส่วนของทาง

มนกุลซึ่งรับผิดชอบในการดำ
นินการก็ระบุว่ายังไม่มีกำหนดในการ
เข้าค้นวัดพระธรรมกายเพื่อจับกุมตัวพระธรรม

ต่อไปนะคะว่าความเคลื่อนไหวของทางวัดพระธรรมกาย
ในวันนี้จะเป็นอย่างไร และบรรยากาศหลังจาก
นี้จะเป็นยังไงนะคะ ซึ่งทางทีมข่าวไทย
รัฐทีวีก็ปักหลักอยู่บริเวณนี้นะคะใน
ประตูสำคัญสำคัญที่คาดว่า ทางเจ้าหน้าที่เองอาจ
จะเดินทางมาณจุดนั้นรวมไปถึงประตูสำคัญสำคัญ
ที่ศิษยานุศิษย์จะเข้าไปภายในวัดพระธรรมกาย
ค่ะ นี่นะคะทุกคนที่จะเข้าไปต้อง

เห็นก่อนนะคะ บัตร เดี๋ยวนะครับมีโชว์เลยครับมีโชว์เลย มีโชว์เลยครับโชว์โชว์ก่อนเพราะว่า โชว์ครับโชว์ โชว์เจ้าที่เลยครับมีบัตรประกันบัตรตรงมีอะไรครับ
นะคะก็จะมีบัตร
แบบนี้นะคะ สีฟ้านี่คือบัตรที่มาปฏิบัติธรรม
ค่ะ เรียบร้อยเลยครับมีบัตรติดให้เรียบร้อยเลยนะ มีโชว์เลยครับมีโชว์เลย มีบัตรโชว์เลยครับมีบัตรโชว์เลยครับ
เมื่อเวลาอันดับสุดท้ายเมื่อเวลาอันดับสุดท้าย
เมื่อเวลาอันดับสุดท้ายเมื่อเวลาอันดับสุดท้าย

บัตรกำลังจะไปกินข้าว
เรียบร้อยนะครับ

ไปเลย
เมื่อเวลาอันดับสุดท้ายเมื่อเวลาอันดับสุดท้าย
นะโมตัสสะ

ข่าวไทยรัฐทีวีจะรายงานให้